เอาล่ะเรื่องของความน่ารักยังไม่หมด

ชมความน่ารักของเธอคนนี้
เขาเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะ
โอ้โหเขาพูดถึงเรื่องราวของเมืองไทย
แล้วก็บอกด้วยว่าเขาชอบทานผลไม้ไทย

แต่ว่าจะเป็นอะไรไปติดตามหน่อยครับ

เขาบอกว่าชอบมังคุดค่ะ

อย่างที่บอกคนญี่ปุ่นเขาน่ารัก

จริงแล้วเนี่ยผลไม้ไทยเนี่ยนะคะ

หลายชนิดเลยเพราะว่าผลไม้ในประเทศไทยเนี่ย

มะม่วงมังคุดอะไรอย่างนี้ก็ชอบ
งานนี้ที่น้องเขาไปเนี่ยเป็นไทยเฟสติวั
เขารวบรวมพวกอาหารการกินมากมายเลยทีเดียว